ความคืบหน้าเหตุชิงทองที่จังหวัดพระนครสิทธิยานะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เมื่อวานมีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

ลูกน้องของหัวหน้าชิงทองบอกแบบนี้

เอามาให้หัวหน้าเอาไปขาย

นี่พอฟังคำรับสารภาพแล้วก็อึ้งเหมือนกัน
ลูกน้องก็ต้องทำตามคำสั่งหัวหน้าสั่งมาแบบนี้

เสื้อดำถือปืนแล้วก็ในการจี้ชิงทองอยู่นะครับ
ท้ายที่สุดแล้วตำรวจสพบางปะอินจังหวัดพระนครสุธิยานะฮะ
ก็สามารถที่จะรวบขบวนการของคนร้ายกลุ่มนี้ได้
คนแรกก็คือนายคมสรรขาวสุวรรณอายุ สามสิบแปด ปีฮะ
ที่ใช้อาวุธปืนในการก่อเหตุเนี่ยนะครับ
คนที่สองก็คือนายนพมาศแหยมชอบใจอายุ สี่สิบห้า ปี
ทำหน้าที่ขี่รถจักรยานยนต์
คนที่สามเนี่ยนี่คนนี้ตัวดีเลย
นายพงชัยวัดสุวรรณเทศอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นหัวหน้าฮะหัวหน้างานของผู้ต้องหาและเป็นคนวางแผนฮะ
และคนที่สี่คือนางสาวพรทิพย์สิริยามันอายุสามสิบสามปี
พร้อมกับนางสาวธัญรัฐปรีเปรมอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นคนที่นำทองไปขายนะครับ
อย่างที่บอกไปเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภาคม

ที่อยู่ที่ห้างโลตัสสาขาโรจนะ
ที่ตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
เมื่อวานนี้คุณนี่ทางด้านของพลตำรวจตรีจีรพัฒน์ภูมิจิต
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะ
พร้อมตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาได้นำตัวของคนร้าย
ไปชี้จุดเกิดเหตุทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
เริ่มตั้งแต่นี่ตัวของนายนพมาศนะสวมใส่ชุดรายเดอร์
ขี่รถจักรยานยนต์โดยมีนายคมสรรซ้อนท้าย
ซึ่งในที่เกิดเหตุนะฮะผมยังยาวอยู่นะ
ตอนหลังตัดผมอำพรางตัวตนแล้วนะฮะ
ขี่กันเข้ามาที่ลานจอดรถจากนั้นขึ้นไปก่อเหตุครับ
โดยนายคมสรรใช้อาวุธปืนเข้าไปบังคับให้พนักงานส่งทอง
ซึ่งเลือกเอาเส้นใหญ่บอกว่าส่งมาเอามาให้เต็มกระเป๋า
แล้วหลังจากนั้นก็มีการหลบหนีกันไปนะครับ
พอหลบหนีกันไปแล้วก็มีการเอาทงเอาทองไปขายนะครับ
เรื่องนี้นะครับตรวจสอบทั้งทองรูปภัณฑ์แปดสิบหกบาท
แล้วก็ตรวจสอบพบของกลางก็คือรถกระบะสีขาวหนึ่งคัน
รถเก๋งสองคันในจำนวนนี้ได้ใช้เงินในการก่อเหตุ

พร้อมด้วยอาวุธปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์ขนาด สามสิบแปด มม.
จำนวนหนึ่งกระบอกพร้อมแมกกาซีนกระสุนปืนขนาดต่าง
รวมสิบสามนัดรวมถึงเครื่องแต่งกายของคนร้าย

ส่วนทองรูปภัณฑ์สามารถยึดกลับมาได้ทั้งหมดหรือเปล่า
ต้องนี่ดูนะว่ายึดกลับมาตอนนี้
แบ่งเป็นน้ำหนัก หนึ่งบาท ยี่สิบ เส้น สองบาท สาม เส้น
รวมทั้งหมด ยี่สิบหก บาท เงินสดอีก สามแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อย บาท
เงินในบัญชีธนาคารของผู้ต้องหาอีก หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน กว่าบาท

เพราะมีการนำทองไปขายแล้วคุณแลกออกมาเป็นเงินแล้วนะครับ
ส่วนปมเหตุทั้งหมดเกิดจากปัญหาหนี้สิน
ที่เจ้านายหัวหน้าแก๊งก็คือนายคมสรร
กับนายนพมาศลูกหนี้
ได้ทำตามคำแนะนำของนายพงชัยวัฒน์

ซึ่งนายพงชัยวัดก็เป็นนายจ้างอีกที
แล้วก็ตอนนี้พอมาร่วมขบวนการก็กลายเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วฮะ

วางแผนให้ทั้งสองคนลงมือก่อเหตุ

แล้วก็ให้นำทองไปแบ่งให้ภรรยาและน้องสาวนำไปขาย

แต่สุดท้ายคุณในกระบวนการใช้หนี้กันเองเนี่ยนะ
แล้วก็ในขบวนการที่จะเอาเงินแบ่งกันเนี่ย

เหมือนกับเป็นการอำพรางในการก่อเหตุ

ตอนนี้ลูกค้าเดี๋ยวเขาก็จะเข้าใจผิดหมดนะฮะ

แยกแยะออกได้ว่าคนไหนเป็นคนดีคนไหนเป็นคนเลว
เออนะฮะอันนี้หัวหน้าสั่งลูกน้องก็ต้องทำ